อย่างรายล่าสุดนะคะนักแสดงสาวหน้าหวานแต้วนัทพร
เป็นภาพในลักษณะเปลือยแผ่นหลังนอนแช่ออนเซนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
แน่นอนค่ะว่าได้รับกระแสการตอบรับที่หลากหลายจะเป็นยังไง

งานนี้อุณหภูมิของเมืองไทยที่ว่าร้อนๆยังไม่อาจสู้กับดีกรีความฮอตของนางเอกสาวแต้วณฐพรได้เลย
หลังจากที่เธอโพสต์รูปขณะนอนเปลือยเปล่าแชร์ออนเซนที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นทริปที่เธอควงหวานใจต้นอาจไปเที่ยวพักผ่อนร่วมกับเพื่อน
เพราะทันทีที่แฟนๆได้เห็นก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นกับนางเอกสาวหน้าหวานภาพลักษณ์เรียบร้อย
ที่จู่ก็หันกล้าอวดภาพเซ็กซี่ถึงกับมีการนำไปตั้งเป็นกระทู้ในเว็บบอร์ดชื่อดัง
ซึ่งก็มีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป
ฝั่งหนึ่งก็ว่าชื่นชอบและสนับสนุนให้สาวแต้วเอาดีทางสายเซ็กซี่
แต่อีกฝั่งก็มองว่าช่วงหลังนางเอกสาวดูจะขยันโชว์
เป็นเพราะต้องการปรับลุคเพื่อจะได้รับงานที่หลากหลายมากขึ้นนั่นเองค่ะ

ไปทำไมอะ ไปโชว์หลังไงหลังขา
โชว์ด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าเด่นกว่าตั้งเยอะ
ตรงหัวเข่าเนี่ย ดีดี ต้องขัดก่อน
งั้นเดี๋ยวหัวเข่าด้านหมด เอางั้น สงสารคนดูอะ